มาดูต่อกันที่สาวสวยดีกรีซุปเปอร์โมเดล
แล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นนางเอกลูกหม้อวิกหมอชิดนะคะ

มุมซ้ายมุมขวาสวยหมดเลยด้วยความว่าชีเป็นนางแบบมาก่อน
จะโพสต์ท่าหน้าหลังคือต้องเป๊ะเวอร์ทุกอย่างเลย
จนแบบว่าโอ้ยจิกกล้องสู้ตายกลายเป็นขวัญใจช่างภาพไปแล้วนะคะ
หลายคนก็บอกว่าถ่ายรูปเก่งขนาดนี้เนี่ยมีหวานใจตัวจริงถ่ายให้หรือเปล่านะคะ
ไปเจอน้องมาในวันที่แปลงกายเป็นทีพีสงกราน
อาจจะมีคนถ่ายให้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าขอใช้สิทธิ์ดาราไม่บอกใครไม่บอกว่าเป็นใคร

แต่ไม่ถึงอาทิตย์หลังจากที่วันสงกรานผ่านมาเราไปเจอน้องอีกที

โสดแล้วก็ได้ค่ะเอ้างง
หน่อยค่ะ มีค่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่ ก็ยังคุยกันอยู่ แต่บางคนก็ตีความว่าเป็นโดนัท
ไม่รู้นะเรื่องของอนาคตตอนนี้โดนัทก็เป็นเพื่อนกันอยู่ อาจจะโสดแล้วก็ได้นะคะเร็วๆนี้ โบ
นี่เราต้องอัปเดตกันทุกวันเลยเหรอคะ
ก็รอดูในไอจีแล้วกันเนาะ ไม่เศร้าสิเราสวย เศร้าไหมคะสวยจ้าจะโสดก็ได้
นั่นไง

งงเลยอะ งงเลยอะ

แต่ว่าตอนนี้อาจจะสถานะยังไม่ชัดเจนไง
ก็เดี๋ยวรอน้องมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ